มีอีกแล้วค่ะเรื่องราวความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้าน
อันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ซอยมายลาบแถวแถวลาดพร้าวนะคะ

เป็นลักษณะของว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วขี่ปาดมาถึงรั้วหน้าบ้านแล้วเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องใส่
ทำแบบนี้ สี่ห้า ปี

เคยไปบอกแล้วว่าหยุดเถอะไม่หยุดยังทำอยู่เรื่อยเนี่ยค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดสองเหตุการณ์นะคะเป็นสองวันวันต่างกัน
ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วปาดมาถึงหน้าบ้านเลยเห็นไหม แล้วก็มาหยุดหน้าบ้านคนอื่นเขาอะ อ่า
แล้วก็เบิ้ลเครื่องแล้วในวงกลมสีเขียวอะค่ะ
เป็นคุณยายวัยแปดสิบอะเขายืนอยู่ใน บ้านอะ อ่า
แล้วคุณไปเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านเขาทำไมอะ
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
อันนี้เหตุการณ์แรกนะคะ เดี๋ยวมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
พฤศจิกายนค่ะอันนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วนะคะ
อันนี้เป็นช่วงหัวค่ำพฤติกรรมคือคล้ายกันเลยทำเหมือนเดิม
ขี่รถจักรยานยนต์มาเสยมาหน้ารั้วบ้านเขาอย่างนี้
แล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่แบบนี้ทำไมอะทำไปเพื่ออะไร
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลนะคะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีข้อความด้วยนะบอกว่าขี่รถท้าทายคมขู่ผู้สูงวัยเกือบแปดสิบ
แบบนี้ก็ได้เหรอแมนมากๆเนี่ย มีคนแก่เขายืนอยู่แล้วคุณทำแบบนี้เนี่ยค่ะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่บ้านหลังนี้ที่เขาเจอปัญหาอยู่บ้านเดียวนะ
เขาบอกหลายหลังก็เจอ บางหลังเนี่ยถึงขั้นย้ายบ้านหนีไปแล้วก็มีอะค่ะ ครับ
คนเดียวกันนี้เลยเหรอ ใช่ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปถามเรื่องนี้นะคะ
ไปถามกับคนโพสต์ค่ะ นายอธิคมเทียนคำเขาก็เล่าให้ฟังว่า อ่า
ตัดสินใจเอาเรื่องนี้มาขอความช่วยเหลือจากไทยรัฐของเรานี่แหละ
เพราะว่าตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเดือดร้อนมากจากพฤติกรรมของเพื่อนบ้านคนนี้
บ้านเขาอยู่เยื้องกันแต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยชอบขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องใส่
แล้วเสียงดังมากนะวนรถมาที่บ้านหลายครั้งแล้วก็มาตอนกลางคืน
ไม่เป็นอันหลับอันนอนแม่ของนายอธิคมเนี่ยอายุแปดสิบแล้วอะค่ะ
ยืนอยู่หน้าบ้านยังถูกเนี่ยมาเบิ้ลเครื่องใส่เบิ้ลเครื่องอย่างเดียวไม่พอ
ตะโกนด่าแม่เขาด้วยอะด่าแบบไม่สุภาพอะค่ะแล้วก็แบบเหมือนท้าทายอะ
คุณมาท้าทายคนสูงวัยอายุแปดสิบเขากำลังไหว้สารอยู่แบบนี้
นี่มันตั้งใจชัดเลยเนี่ย เอ๊ะทำไปทำไม โอ้โห
นายอธิคมบอกว่าเคยไปคุยกับเพื่อนบ้านคนนี้แล้วด้วยนะคะ
คำตอบที่ได้รับคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ก็การขี่รถจักรยานยนต์เป็นสิทธิ์สามารถทำได้อะ ทำไมครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเขาไม่ได้ขี่เข้ามาในบ้านนี่ก็อยู่หน้าบ้านอะ
เขาบอกก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ใครเขาก็มีสิทธิ์ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ใช่เหรอ
ไปเอาตักกะที่ไหนมาคิด อืม โอ้โห เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ ครับ
เห็นเพื่อนบ้านคนนี้ตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้เพื่อนบ้านคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องใส่
น่าจะอายุสามสิบกว่าแล้วอะค่ะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กอะจนโตอะ
อายุก็ไม่ใช่น้อยนะ ถูก นายอธิคมก็เลยบอกว่าทำอะไร
นึกถึงจิตใจคนอื่นบ้างได้ไหมปัญหานี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านเขาที่ได้รับผลกระทบนะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเขาทนไม่ไหวขายบ้านทิ้งไปแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
เพราะปัญหานี่แหละเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องเสียงดังเนี่ยแหละค่ะ
ใช้มอเตอร์ไซค์ บิดเครื่องเสียงดัง ขับวน โดยผิดปกติ ของการใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วไป
โดยปกติคนถ้าขับเข้ามาแล้วเนี่ยขับเข้ามาแล้วก็จอดเลย
แต่ลักษณะของข้างบ้านผมเนี่ย ขับมาแล้วบิดเครื่อง เหมือนเป็นการวอร์มอัพเครื่อง
แล้วก็ขับวนสองสามรอบหน้าบ้านอย่างที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ

ทำนองเดียวกันเวลาจะออกจากบ้านก็จะวอร์มเครื่อง
แล้วก็บิดวนหน้าบ้านลักษณะนี้ แล้วถึงจะขับวนอ่าแล้วถึงจะขับออกไปครับ
สิบหกสิบเจ็ด ปีที่ผมอยู่นี้มาก็เห็นเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
เราได้มีการคุยกันขอร้องกัน แต่ก็ไม่มีการปรับ
ไม่มีการเห็นอกเห็นใจกัน
เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะขับมอเตอร์ไซค์บนถนนสาธารณะ
เขาจะเข้าจะออกกี่โมงก็ได้กี่ครั้งก็ได้
เป็นการใช้สิทธิ์ของเขาตามกฎหมายตามประชาชนที่ทั่วไปที่ใช้กันครับ
ผมใช้คำว่าข้างบ้านผมทนไม่ได้สองหลัง
ถึงขนาดว่า ไปซื้อบ้านใหม่ เพื่อย้ายหนีปัญหาครับ
ผมยืนยันได้เลยนะครับว่า บ้านผม ไม่เคยก่อความเดือดร้อน
รำคาญให้เพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งข้างบ้าน

คือถ้าคุณจะขี่จักรยานยนต์อย่างถูกต้องเนี่ย
คุณก็มีใบขับขี่แล้วคุณก็ขี่ให้ถูกต้อง
ตามหลักของกฎหมายก็ไม่มีใครว่าใช่ไหม
นี่จะมาบอกที่สาธารณะจะบิดจะเบิ้ลเครื่องอะไรยังไงก็ได้

นะ นี่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปยังบ้านที่ ได้มีการพูดถึงว่าก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับในย่านซอยมายาลาดเขตลาดพร้าวกรุงเทพพบว่าเป็นบ้านสองชั้นกึ่งปูนกึ่งไม้อยู่ตรงข้ามบ้านของนายอธิคม ก็มีจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านลักษณะที่ ไม่ชิดขอบทางนะฮะคือบ้านหลังนี้เลยเนี่ยที่
ไปเบิ้ลเครื่องใส่เขาอะนะ พยายามเรียกหาคนในบ้านนะก็เจอกับ

ที่ออกมาบอกกับทีมข่าวว่าเขาเป็นแม่ของผู้ชายสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่องใส่เพื่อนบ้าน
ลูกชายอยู่ในบ้านแต่ว่า ลูกชายไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแล้วเขาก็กลับเข้าบ้านไปนะครับ
เราก็สอบถามไปยังแม่ของนายอธิคมนะครับ
ซึ่งแม่ของนายอธิคมบอกว่าในฐานะที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ลูกชายของเพื่อนบ้านทั้งสองคนไม่ควรทำแบบนี้ ไม่ควรมาขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่อง
แบบวนหลายรอบช่วงกลางดึกทำให้เธอซึ่งอายุมากแล้ว บางทีไม่ได้อยู่หน้าบ้านก็สะดุ้งตื่น
ก็ไม่เคยบอกนะ แต่ ของแบบนี้เนี่ย แม่ของนายอธิคมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกอะ
คุณจะทำอะไรคุณต้องเกรงใจคนอื่นโดยเฉพาะการเป็นเพื่อนบ้านกัน
กลางคืนเขาจะมาบึ้นรถ พอเขาเขากลับจากทำงานเนี่ยเขาจะบึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ
สองตีสามเนี่ยก็ทุกคืน เราก็นอนไม่หลับ
ดีนะเนี่ยว่าเป็นป้านะเนี่ยถ้าคนอื่นเขาคงมีเรื่องมีราวแล้ว
ป้าไม่พูดไม่อะไรบอกไม่พูดหรอกขี้เกียจ
ถ้าเขาทำไงก็ถ้าเขาคือเขาจะชวนให้เราทะเลาะแต่เราไม่อยากทะเลาะกับเขา
คือถ้าถ้าเราทะเลาะกับเขาเนี่ยเราเถียงเขาไม่ขึ้น
เขาจะเถียงแบบข้างครูพูดภาษากันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ตะโกนด่าท้าทายด้วยอันนี้จริงไหมครับผม
เขาก็มีค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ฟังเขาอะขี้เกียจ ไม่อยาก
ถ้าเขามารบกวนมากก็แจ้งตำรวจ
มันก็ก่อความรำคาญนะคะแล้วก็ทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข
คือเราบ้านใกล้เรือนเคียงไม่น่าจะทำอย่างนี้
ควรจะอะไรอะอัชาศัยกันควรจะอยู่ด้วยกันด้วยแบบ
อะไรต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ
อย่างที่คุณป้าบอกแหละว่ายังดีนะที่เป็นป้า

ต่อให้เขามาเบิ้ลเครื่องมาตะโกนด่า

นิ่ง ไม่ไปทะเลาะด้วย อืม

แล้วมันใช่เรื่องไหมที่คนในหมู่บ้านต้องมาขายบ้านทิ้งต้องมาหนีไปอยู่ที่อื่น
เพราะว่าทนพฤติกรรมของคนพวกนี้ไม่ไหวใช่ไหม

มาดูอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะ
นายเด่นชัยลิ้มสริบอกว่าเขาเป็นอีกครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อน
ชายเพื่อนบ้านสองคนนี้ชอบไปหาเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน

บางคนทนไม่ไหวย้ายหนี
ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือขี่รถจักรยานยนต์เบิ้ลเครื่อง
ขี่วนไปตามบ้านของคนอื่นหลายหลังทำแบบนี้กับบ้านหลายหลัง
ทำทำไม ไม่เข้าใจว่าต้องการอะไร
พอเพื่อนบ้านไปแจ้งตำรวจให้มาดูสองคนนี้หนีหายไปเลยนะ
แต่พอเจ้าหน้าที่กลับไป อะก็ทำต่อทำอีกอย่างเงี้ยวนไปแบบนี้ค่ะ
พอไปคุยกับพ่อแม่ของสองคนนี้เขาก็อ้างว่าลูกเครียด
ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับลูกดี
พ่อแม่บอกก็เอาไม่อยู่แล้วอะ แล้วจะต้องยังไงคะ เหรอฮะ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็บอกว่าอยากจะให้ทั้งคู่ปรับพฤติกรรมเห็นใจคนอื่นบ้าง
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่สภาพจิตใจย่ำแย่มากแล้ว
สองคนนี้กลับเนื้อกลับตัวสมัยดีไหม นายเด่นชัยบอกว่าเขาไม่อยากจะย้ายบ้านหนีอะค่ะ
บ้านหลังนี้มีความหมายกับตัวเขาและครอบครัวมากแล้วไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมาย้ายบ้านหนีนะคะ

บางทีเขากลับช่วงกลางคืนเนี่ยตีสามเขามาถึงเนี่ยเขาไม่นอน
เขาจะเตะขาตั้งรถดังแล้วก็เบิ้ลแล้วก็ขับขึ้นไปทางนู้นแล้วก็วน
แล้วก็มาจอดเตะขาตั้ง ไม่ถึงห้านาทีก็เอาใหม่เตะขาตั้งใหม่
แล้วก็วนไปอีกวนไปเรื่อยอย่างนี้ยันเช้า
คือยุคนี้ ไอ้สิ่งเสพติดมันเยอะ เราอาจอาจคิดว่าเป็นไปได้ไหม
เขาไปสุ่มเสี่ยงไปไปใช้หรือเปล่า
เพราะมันอาการผิดกับคนปกติทั่วไปว่าอย่างเราเหนื่อยเรากลับมาเราต้องนอน
ต้องกินข้าวอาบน้ำแล้วนอนเขาไม่นอนเขาไม่สามารถนอนได้
แล้วบางครั้งเขาทะเลาะกันเองในบ้านพ่อแม่เตือนเขาเรื่องขับรถ
โอ้โหเขาจะอารวาสพังของในบ้านแล้วเสียงจะดังมาก
ขอโทษนะใช้คำหยาบคายไม่ได้นะแต่เขาใช้ใช้ใช้คำพรุสวาทกับพ่อแม่เขาเองได้
ใช้สัตว์เบื้องต่ำเขาด่าพ่อแม่เขาขนาดนั้นเราก็มานึกโอ้โห
อันนี้มันคงเกินปกติกับ อารมณ์เด็กไปแล้วล่ะ
สามสิบนี่มันต้องมีความคิดที่ดีกว่านี้
คุณต้องเกรงใจนะว่าคุณทำปั๊บเนี่ยคนอื่นเขาตื่นเขาก็นอนไม่ได้แล้วดึกดื่น
แล้วคุณไม่ได้ทำครั้งเดียวคุณทำสม่ำเสมอ ห้าปีอะ
อายุสามสิบไม่เด็กแล้วนะคะมาก่อเหตุแบบนี้คือลักษณะเหมือนตั้งใจก่อกวนจริงๆอะ
คือแล้วมันก็ไม่ใช่ เรื่องที่ตำรวจจะต้องวนไปเวียนมาเพื่อจะมาจับมากวดขันเอาไว้ใช่ไหม
เขาก็มีงานอย่างอื่นต้องทำเพราะฉะนั้นคนในบ้านคุณต้องดูแล ลูกหลานของคุณไง
แต่พ่อแม่บอกเอาไม่อยู่แล้วอะก็เตือนแล้วลูกไม่ฟัง
มันต้องมีวิธีจัดการไงถ้าคุณรู้สึกว่าลูกคุณเครียดลูกคุณเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยไหมให้เจ้าหน้าที่พาลูกคุณไปตรวจสุขภาพจิตว่าเป็นอะไรยังไง
ถ้าจากนี้ไปไม่ดูแลยังปล่อยไปละลานชาวบ้านเขาเนี่ย
ทรงมอไซคยึดกุญจงกุญแจให้หมดอย่าให้ลูกขี่ออกไป
ใช่ไหม ค่ะแล้วทำแบบนี้มาสี่ห้าปีนะคะไม่ใช่ ระยะเวลาสั้นๆนะ ใช่
ถ้ายังทำผิดอีกปรับปรับให้หนักปรับทุกวันปรับปรับเข้าไปปรับให้หมดเนื้อหมดตัวเลย
เอามาอย่างนั้นชาวบ้านก็ต้องขายบ้านหนีเหรอ อะมันใช่เรื่องไหมล่ะนะ นะคะ